ตอนนี้โลกโซเชียลมีการแชร์กันอยู่นะครับ
เป็นคลิปหนุ่มขับรถตู้หัวร้อน
ประเคนหมัดประเคนแข้ง
พร้อมกับใช้เหล็กฟาดไปที่ ค่ะ
โฟเฟอร์แท็กซี่สูงอายุนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางท้องถนนแถววงเวียนใหญ่
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปนี้ไว้ได้

หยุดไม่ให้มีการตีคนแก่ซึ่งเป็นโชเฟอร์แท็กซี่นะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
เฮ้ยลงไปห้าม รอรอ โอ้พี่ คนแก่ ลงไปห้ามเขาเลย พอแล้วพอแล้ว

แหละครับโชเฟอร์แท็กซี่นะฮะ

กำลังโดนคนขับรถตู้เนี่ย

บอกว่าหนุ่มขับรถตู้หัวร้อนทำร้ายร่างกายคนขับแท็กซี่กลางถนน

หน้าป้อมแท้หมายถึงหน้าป้อมตำรวจนะ
อากาศร้อนอารมณ์คนก็ร้อนขาดสตินะครับ

ก็เป็นคนขับรถตู้กำลังใช้ทั้งหมัดใช้ทั้งขา
เข้าไปที่คุณลุงขับรถแท็กซี่ใช้เหล็กฟาดไปนะครับ
โดยชายขับแท็กซี่พยายามเอามือปัดป้องแล้ว

แต่นี่แหละครับชายคนขับรถตู้ก็ไม่น้ำใจ
ก็ฟาดกันเข้าไปสาวหมัดใส่เข้าไปอย่างที่เห็นนี้ค่ะ

ใกล้กับป้อมตำรวจจราจรย่านวงเวียนใหญ่
โดยเขาเองขับรถผ่านไปบริเวณนั้นพอดี
และอย่างที่ได้ยินว่าเขาพยายามที่จะตะโกนห้าม
บอกพอได้แล้วพี่พอได้แล้วพี่นะครับ
วงเวียนใหญ่ใกล้กับป้อมของตำรวจนะครับ
และท้ายที่สุดเราจะเห็นว่ามีตำรวจเนี่ย
เข้ามาเหมือนว่าพูดคุยกับคนขับรถตู้

ไปยังกองงานจราจรที่รับผิดชอบ
ทั้งสนบุภาบราม และก็สนบุคโล

แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนบอกว่า
ยังไม่มีการแจ้งรายงานเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับ
ก็หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป

เขาก็วิพากษ์วิจารณ์การกระทำของคนขับรถตู้หัวร้อนลายนี้แหละนะครับ